หาว่ายำกบร้านของเธอยัดสำลี

ลุยแจ้งจับให้คนโพสต์มาขอโทษด้วยนะฮะ

และร้านยำกบที่ไหนผมเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะครับ
เพราะว่าอย่างที่บอกไปแม่ค้าออกมาแจ้งจับและคนที่เอาเรื่องนี้ไปโพสต์
แม่ค้าก็คือนางมานิดจันสีอายุสี่สิบสองปี
เป็นแม่ค้าขายอาหารอีสานและแกงถุงใส่บาทพระเช้า
หน้าวัดช่าค้อในอำเภอศรีราชาจังหวัดชมบุรี
นำคลิปของผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่าออยภาวะแทรกซ้อนขอเวลาลืมขีดอันตราย

มาร้องเรียนกับผู้สื่อข่าว
โดยบอกว่าในคลิปอ้างว่าซื้อยำกบจากที่ร้านของเธอ
และมีการใส่สำลีลงไปในยำกบ
พอคลิปนี้โพสต์ออกไปมีผู้เข้าชมและแชร์ออกไปจำนวนมากนะครับ ซึ่งแม่ค้าท่านนี้ยืนยันครับบอกว่า
และสร้างความเสื่อมเสียให้กับทางร้านของเธอทำให้อาหารที่ร้านของเธอเนี่ยขายไม่ออกตอนนี้แทบจะเจ๊งอยู่แล้วครับ
ฟังเสียงของนางมานิดกันก่อนเลยฮะ อ้าวอย่าตกใจนานบอกอ้าวอะไรเราทอดไก่อยู่ มาดูมาดูก็ได้ยินว่ากบนี่แหละเสียงกบซื้อมาจากหน้าวัดชาคอตรงต้นโพเลยเขาบอกตอนหกโมงเช้าซื้อใส่บาตรแล้วก็ซื้อไปกินถุงนึงเขาว่าอย่างนี้แล้วเขาไปลงพี่น้องเอ้ยมาดูด้วยนี่คนไทยหลอกลวงกัน
ต้มกันในคลิปมันอะมันพูดอะคนอื่นเนี่ยเขามาซื้อเขาก็ลูกค้าเขาก็รู้เขาก็ไม่เห็นว่าอะไรเลยเออแต่ทำไมถึงเอาไปทำอย่างเงี้ย
เพราะว่าฉันเป็นคนที่เสียหาย
ฉันอยากรู้ว่าลงไปเพื่ออะไร
ไม่เคยคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับ
แล้วก็มันทำให้ร้านของฉันตอนนี้แทบจะเจ๊งอยู่แล้ว

แม้ว่าในเวลาต่อมาหนุ่มที่โพสต์คลิปวิดีโอนี้

แต่แม่ค้ายำกบได้ไปลงบันทึกประจำวัน

เพื่อกู้ศักดิ์ศรีของแม่ค้าแกงถุง
คุณมานิดบอกต้องกู้ศักดิ์ศรีของพวกเรานะครับ
แล้วก็บอกว่ามาเลยผู้สื่อข่าวมา

แม่ค้าเปิดหม้อให้ผู้สื่อข่าวดูเลยนะ
โชว์เลยว่าเนื้อกบเน้นจะเป็นสำลีไปได้ยังไงเรา
ไม่ใช่สำลีนะไม่มีสำลีอยู่ในเนื้อกบ

ช่วยกันออกมายืนยันว่าแม่ค้ารายนี้

ด้วยการใช้สำลีปนเปื้อนกับเนื้อกบแน่นะครับ
ก็เป็นเรื่องเป็นราวที่เกิดขึ้น
ผมก็พยายามนะไปหาคลิปดู
แต่ว่าคลิปมันถูกลบไปแล้วจริงนะครับคุณครับ